ท่านประธานที่เคารพ กับผมชัยยาพรหมมา สมาชิกสภา
ผู้แทนราษฎรจังหวัด หนองบัวลำพู พรรคเพื่อไทย
ผมคงเป็นคนสุดท้าย ที่จะอภิปรายในคืนนี้
ผมจะใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุด เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ผมต้อง
ทำหน้าที่ ในฐานะตัวแทนของประชาชน
ที่ทนเห็นความหายนะของบ้านเมือง ต้องล่มสลาย
ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี
ให้บริหารประเทศต่อไปอีกไม่ได้แล้ว ท่านเป็นหัวหน้ารัฐบาลที่บริหาร
ผิดพลาด ล้มเหลว บกพร่อง จนก่อให้เกิดความเสียหาย
อย่างร้ายแรง ไม่มีความรอบคอบ ปล่อยให้มีผู้คนล้มตาย
คนป่วยโควิด ต้องนอนข้างถนนเพราะไม่มีที่รักษา
บางคนต้องตายคาบ้าน ตายคารถ ตายข้างถนน ตายท้องกลม
ตายยกครัว ภาพเหล่านี้ถูกเผยแพร่ในสังคมข่าวสาร

เราก็เห็นภาพอันหดหู่ ปรากฏ บนสื่อโทรทัศน์แทบจะทุกช่อง
ตัวเลขของผู้ป่วยรายใหม่ๆ เพิ่มสูงขึ้นทุกวัน
คนติดเชื้อวันนี้ ทะลุหลักล้านไปแล้วครับท่านประธาน
มีคนตายสะสมเรือนหมื่น สัดส่วนของผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่
ต้องตายไปเพราะไม่ได้ฉีดวัคซีน
คนกลุ่มนี้เป็นคนกลุ่มที่สมควรที่จะได้รับการฉีดวัคซีนกลุ่มแรกๆด้วยซ้ำไป
แต่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ กลับปล่อยให้ประชาชนเหล่านี้
ไม่ได้รับการฉีดวัคซีน ต้องรอฉีดวัคซีน
รอตรวจ รอเตียง แล้วก็รอตายครับท่านประธาน
พลเอกประยุทธ์ย่อมรู้ดีว่า วัคซีนนั้นคือปัจจัยสำคัญในการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคโควิดสายพันธุ์เดลต้าที่กำลังระบาดในขณะนี้
เป้าหมายของการฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมประชากร
จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั้งประเทศ
แต่ปรากฏว่าการบริหารจัดการเรื่องวัคซีนของรัฐบาลกลับล้มเหลวไม่เป็นท่า
วันนี้คนติดเชื้อเฉลี่ยวันละ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ราย
คิดเป็นรายชั่วโมงเฉลี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดรายต่อชั่วโมง
มีคนตายเฉลี่ย วันละยี่สิบเจ็ดศพครับท่านประธาน
ตัวเลขนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับ
เป็นตัวเลขของกรมควบคุมโรค
ที่มีการสำรวจเมื่อเดือนเมษายนถึงเดือนกรกฎาคม
วิกฤตการณ์ดังกล่าวนี้ ได้กระจายไปยังทั่วประเทศ
เพราะว่ารัฐบาลนั้นตัดสินใจผิดพลาด
โดยเฉพาะจุดเริ่มต้นก็คือการปิดแคมป์คนงาน
ที่ไม่ได้มีการวางแผนล่วงหน้า
เกิดการอบพยพของแรงงานคืนถิ่น
คนติดเชื้อในกรุงเทพเดินทางกลับภูมิลำเนา
เพราะอย่างน้อยเขาคิดว่าไปตายเอาดาบหน้าครับ

เพราะถ้าขืนอยู่ในกรุงเทพต่อไปในแคมป์คนงาน
ก็รอวันที่จะอดตายเปล่าครับ
เพราะหนึ่งไม่มีงานทำ

การที่คนป่วยล้นโรงพยาบาล
เกินขีดความสามารถของโรงพยาบาลที่จะรองรับได้
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลในกรุงเทพ
ในเขตปริมณฑลในต่างจังหวัด

ทั้งปกติและโรงพยาบาลสนาม
บางแห่ง ถึงขั้นที่ผู้ป่วยนั้นล้นทะลักออกนอกโรงพยาบาลครับ
เราได้เห็นภาพเหล่านี้บนสื่อโทรทัศน์แทบจะทุกวัน

นอกจากนั้นท่านประธานครับ
ยังมีบุคลากรทางการแพทย์ ของบางโรงพยาบาล
นอกจากจะเป็น บุคลากรที่ขาดแคลน

เขากลับกลายเป็นผู้ติดเชื้อ
และจะต้องถูกกักตัว

วิกฤตการณ์ดังกล่าวนี้ครับ
ส่งผลถึงคนป่วยล้นโรงพยาบาล
ถึงขั้นที่จะต้องตัดสินใจแล้วว่า

จะให้ใครอยู่และจะให้ใครไปครับ
สถานการณ์อย่างนี้วิกฤตการณ์อย่างนี้เนี่ย
ประเทศไทยเราเดินมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรครับท่านประธาน
สิ่งต่างมันสะท้อนถึงความไร้ความสามารถ

ส่วนของการจัดหาและแผนการจัดวัคซีน
ที่ทุกฝ่ายเชื่อว่าเป็นปัจจัยสำคัญ
ในการที่จะหยุดยั้งการแพร่ระบาดของโรค ก็ยังเป็นปัญหายังไม่มีความแน่ชัด
ว่าจะสามารถฉีดให้ครอบคลุมประชากร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากร
เพื่อรองรับที่ท่านนายกรัฐมนตรีประกาศว่าจะเปิดประเทศภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันได้หรือไม่
หมอพยาบาลทั่วประเทศในขณะนี้ ซึ่งเปรียบเสมือนนักรบด่านหน้าที่ต้องทำงาน
ภายใต้ภาวะความกดดัน เพราะคนป่วยเกินขีดความสามารถในการที่จะรองรับได้
ในขณะที่โรงพยาบาลชุมชนในต่างจังหวัด จะต้องรองรับกับแรงงานคืนถิ่นที่ติดเชื้อมาจากพื้นที่สีแดงเข้ม
เผชิญกับภาวะการขาดแคลนเครื่องมือแพทย์ อุปกรณ์ช่วยชีวิต
สถานการณ์ในต่างจังหวัดทั่วประเทศในขณะนี้ มีสภาพเหมือนกันหมด
ทั่วประเทศครับท่านประธาน ต้องอยู่ในภาวะการดิ้นรนแทบทั้งสิ้น
บางจังหวัดต้องอาศัยเงินบริจาคจากประชาชนครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสนาม
พักคอย ไม่ว่าจะเป็น Home Isolation หรือ Community Isolation
ท่านประธานที่เคารพครับถ้าระบบสาธารณสุขของประเทศ
ที่เกี่ยวข้องกับการดูแลรักษาชีวิตของประชาชน โดยเฉพาะในเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างนี้เนี่ย
ต้องตกอยู่ในสภาพของการต้องพึ่งพาอาศัย เงินบริจาคจากประชาชนแล้ว
ทั้งทั้งที่ หน้าที่ความรับผิดชอบนี้เป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลแทบทั้งสิ้น
ที่จะต้องจัดหาอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ ให้มีความเพียงพอ
มันสะท้อนถึงความล้มเหลวในการบริหารงานของรัฐบาล
โดยเฉพาะรัฐบาลภายใต้การนำของคนที่ชื่อประยุทธ์จันโอชาครับ
ท่านประธานมาดูการจัดงบประมาณของรัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการเรื่องโควิดครับ
คณะรัฐมนตรีของรัฐบาลพล
ประยุทธ์ มีมติ ของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่
ห้าร้อยหกสิบสี่ รายการค่าใช้จ่ายในการแก้ไขปัญหา
บรรเทาและเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ
จากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา
ภายใต้กรอบวงเงิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท
โดยในส่วนนี้เป็นค่าใช้จ่ายของ
สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับ
มีจำนวนวงเงินถึง หกพันเก้าร้อยแปดสิบหก ล้าน
ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ครับ

ค่าตอบแทนเจ้าหน้าที่
ค่าทำงานล่วงเวลาหรือค่าโอที

ค่าเช่าระบบหมอพร้อม

ค่ายาในการรักษาโรคโควิด

เงินกู้จากงบเงินกู้หนึ่งล้านล้านครับ
หมวดรายจ่ายด้านสาธารณสุข สี่หมื่นห้าพัน ล้าน
ที่ผ่านความเห็นชอบของสภาพัฒน์ไปเรียบร้อย
เป็นรายการด้านสาธารณสุข
มีการอนุมัติวงเงินอยู่สองยอดครับ

รอบแรกวงเงิน สองหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบห้า ล้าน
รองรับ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับบุคลากรทางการแพทย์

การจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
การจัดทำห้องความดันลบ
และการเตรียมความพร้อมด้านสถานพยาบาล

อนุมัติวงเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้าน
เป็นรายจ่ายในการจัดซื้อวัคซีน

ตัวเลขให้ท่านประธานได้เห็นนี้
ผมต้องการสะท้อนให้ท่านประธานได้รู้ว่า

ไม่ใช่เป็นปัญหาอุปสรรคครับ

ทำไมอุปกรณ์ทางการแพทย์

ท่านประธานก็คงจะรู้ครับ

ทีนี้มาดูกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
กับการบริหารจัดการวัคซีนครับ

ความมั่นคงทางด้านวัคซีนแห่งชาติ

กฎหมายฉบับนี้ออกในสมัยสนชครับ
โดยมีเหตุผลของการออกกฎหมายฉบับนี้

สิทธิเสรีภาพของบุคคล

และให้มีความมั่นคงทางด้านวัคซีน
ซึ่งความมั่นคงทางด้านวัคซีนนั้น

คือการเข้าถึงวัคซีนอย่างทั่วถึง

ตลอดจนเพื่อการจัดให้มีวัคซีนที่ได้มาตรฐาน
เพียงพอต่อความต้องการ

มีประสิทธิภาพในการสร้างภูมิคุ้มกันโรค
เพื่อประโยชน์ต่อสาธารณสุขของประเทศ
ทั้งในภาวะปกติและในภาวะฉุกเฉิน
นี่คือเจตนารมณ์ของกฎหมาย
มาดูโครงสร้างอำนาจของกฎหมายครับท่านประธาน
กฎหมายฉบับนี้เขาบอกว่าจัดให้มีคณะกรรมการคณะหนึ่ง
เรียกว่าคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติ

นายกรัฐมนตรีเป็นประธานโดยตำแหน่งครับ
สองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นรองประธานโดยตำแหน่ง
และมีคณะกรรมการโดยตำแหน่งอีกสิบคน
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็ประกอบด้วยหน่วยงานหลักๆของกระทรวงสาธารณสุขครับ
กฎหมายฉบับนี้มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
รักษาการตามกฎหมาย
แต่กฎหมายฉบับนี้และกฎหมายอีกสามสิบเอ็ดฉบับ
ถูกรวบอำนาจโดยพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
และมีการแก้ไขปรับปรุงคำสั่งใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ผลของการประกาศภาวะฉุกเฉิน ทำให้อำนาจหน้าที่ของรัฐมนตรีที่รักษากฎหมายทั้ง สามสิบเอ็ด ฉบับ
โอนมาเป็นอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและผู้อำนวยการสบคเพียงคนเดียวครับ
ดูเรื่องงบประมาณ ดูเรื่องกฎหมายและโครงสร้างของกฎหมาย
ปฏิเสธไม่ได้ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สวมหมวก หนึ่งนายกรัฐมนตรี
สองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และอีกหนึ่งตำแหน่งครับ
ก็คือในฐานะผู้อำนวยการ ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
สองพันสิบเก้า หรือสบค ความจริงเนี่ยท่านยังสวมอีกบวกอีกใบหนึ่งนะครับ
อันนี้หมวกเกี่ยวข้องกับโควิด ช่วงโควิดท่านไม่ให้มีคอรมอเศรษฐกิจ
ท่านก็มานั่งเป็นผอสบส ดูแลเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียว
นั่นหมายความว่าทั้งเรื่องของการป้องกันโรคทั้งเรื่องของเศรษฐกิจ
หนีไม่พ้นครับพลเอกประยุทธ์ครับดูแลคนเดียวแบบรวมศูนย์อำนาจ
ดังนั้น การรวบอำนาจตามพระราชกำหนดการบริหารในสถานการณ์ฉุกเฉินนั้น
อำนาจในการสั่งการทุกองคาพยพ อยู่ภายใต้การกำกับดูแลและความรับผิดชอบของพลเอกประยุทธ์
แต่ปรากฏว่าการบริหารสถานการณ์โควิดของรัฐบาลกลับล้มเหลวโดยสิ้นเชิงครับท่านประธาน
ปล่อยให้ตัวเลขของการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นทุกวัน มาตรการการควบคุมโรคไร้ทิศทาง
เป้าหมายไม่มีมาตรการรองรับโดยเฉพาะของเรื่องแรงงานอบพยพคืนถิ่น
ปล่อยให้ตัวเลขการระบาดกระจายไปยังต่างจังหวัด
อย่างรวดเร็วและเกินที่จะรับมือได้
ดังนั้น การออกคำสั่ง การอนุมัติ การอนุญาต การสั่งการ การบังคับบัญชา
การบริหารจัดการวัคซีนการกระจายวัคซีน
ตลอดจนอำนาจในการระงับยับยั้งในสถานการณ์ฉุกเฉิน

ย่อมเกี่ยวข้องกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
เมื่อสักครู่นี้ท่านนายกขึ้นมาตอบคำถามไปรอบหนึ่ง
ท่านยอมรับผิดกลางสภาครับ
ว่าจริงๆแล้วนายกรัฐมนตรีถึงจะรับผิดชอบตามกฎหมาย

ท่านบอกว่าท่านก็ไม่ได้ดูทุกเรื่องหรอกครับ
แต่มันแตกต่างกันครับท่านประธานเพราะในภาวะอย่างนี้
ที่ท่านต้องตัดสินใจประกาศภาวะฉุกเฉิน
แล้วรวบอำนาจของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการโควิดนั้น
เพื่อต้องการสั่งการให้มีความรวดเร็วเด็ดขาด
และยุติโรคให้ทันท่วงที
ดังนั้นท่านจะมาบอกกลางสภาบอกว่า
ผมจะไปรู้เหรอ มันเป็นอำนาจของรัฐมนตรีก็มอบอำนาจให้รองนายกเขาไปทำ
ในภาวะอย่างนี้ท่านตอบอย่างนี้ไม่ได้หรอกครับ
เท่ากับว่า ท่านยึดอำนาจมาท่านรวบอำนาจมา
ท่านบริหารจัดการแล้วมันเกิดความผิดพลาด
สุดท้ายท่านจะไม่แสดงความรับผิดชอบอย่างนั้นเหรอครับความหมาย
ดูเหมือนว่าการรวบอำนาจของท่านนั้นเนี่ย
มันเหมือนกับการเสพติดอำนาจมากกว่าที่จะรับผิดชอบต่อชีวิตของผู้คนในประเทศนี้ครับ
ตลอดระยะเวลาเจ็ดปีภายใต้การบริหารประเทศของท่าน
นอกจากสร้างความเหลื่อมล้ำทางด้านเศรษฐกิจของคนในประเทศนี้แล้ว
ด้วยการที่ท่านเอื้อประโยชน์ให้คนรวยเพียงหยิบมือเดียว
ได้มีโอกาสเข้าไปนั่งกำหนดนโยบายสาธารณะ ผ่านตัวแทนกลุ่มผลประโยชน์ทางด้านธุรกิจ
ภายใต้คณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติที่ใกล้ชิดกับรัฐบาลและได้ประโยชน์จากนโยบายของรัฐบาลหลายเรื่องครับ
ท่านยังสร้างความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงวัคซีนคุณภาพอีกด้วย
ในภาวะการเช่นนี้
เรียกว่าคนจนของประเทศนี้ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะเลือกวัคซีนที่ดีสำหรับตนเอง
การจัดหาวัคซีนของรัฐบาลแทนที่ว่ารัฐบาลนั้นจะยอมรับความจริงครับ
ว่าวัคซีนซิโนแวคนั้นเนี่ย
มันไม่สามารถที่จะมีภูมิคุ้มกันโรคโควิดสายพันธุ์เดลต้าที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้
ท่านต้องยอมรับเพราะว่าผล ทางการศึกษาที่เป็นวิทยาศาสตร์นั้น
นายแพทย์เองท่านก็ยอมรับว่าคุณภาพของไวรัสของของ วัคซีนซีโนแวคนั้นประสิทธิภาพสู้กับวัคซีนชนิด

แล้วทำไมรัฐบาลถึงไม่รีบดำเนินการในการที่จะจัดหาวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูง
ฉีดเข้าร่างกายของประชาชนคนไทยอย่างรวดเร็วและอย่างเท่าเทียม
และประเทศนี้ไม่ควรที่จะมีคำว่าวัคซีนทางเลือก
หรือเฉพาะคนมีเงินเท่านั้นครับท่านประธาน
ที่มีสิทธิ์ในการที่จะเลือกวัคซีนที่ดีและมีคุณภาพ
ส่วนคนจนคนทั่วไป

แม้รัฐบาลจะโฆษณาชวนเชื่อเมื่อสักครู่เนี่ย
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านก็ออกมาชี้แจง
ถึงเหตุผลถึงความจำเป็นว่าจริงๆแล้วไอซิโนแวคเนี่ย
แต่มันมีความจำเป็นที่เอาใช้
และท่านก็พยายามจะโฆษณาชวนเชื่อว่าวันนี้เขาเปลี่ยนสูตรในการฉีดแล้ว
สูตรไข้ที่กำลัง จะดำเนินการในขณะนี้
เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ท่านประธานได้รับทราบว่า

ว่าทำไมจะต้องตัดสินใจเลือกการฉีดวัคซีนสูตรไข้
หนึ่ง ซีโนแวคเข็มแรก
แอสต้าเซเนกาเข็มสอง
ไม่ถูกจัดให้เป็นวัคซีนหลักตั้งแต่ระยะเวลาเริ่มต้น
ไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์ไม่ว่าจะเป็นโมเดอร์นาหรือแม้แต่ซีโนฟาร์ม

และไม่ควรจะมีคำว่าวัคซีนทางเลือก
สำหรับประชาชนคนไทยเลย
ประชาชนในประเทศนี้ต้องได้รับการบริการทางด้านสาธารณสุข
จากรัฐโดยเท่าเทียม และทั่วถึงครับท่านประธาน
เป็นไปตามบทบรรยัติของรัฐธรรมนูลชัดเจน
ดังนั้นทุกคนในประเทศนี้ผมย้ำครับ
ต้องได้รับการฉีดวัคซีนที่มีคุณภาพ
และเป็นวัคซีนที่ปลอดภัย
และจะต้องมีวัคซีนอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง

การนำเข้าวัคซีนของเอกชน
เพื่อที่จะให้เอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการนำเข้าวัคซีน
ด้วยข้อห้ามทางกฎหมายข้อจำกัดทางกฎหมาย
ตลอดจนอุปสรรคปัญหาต่างของหน่วยงานของรัฐมากมายครับ
ทั้งที่เอกชนนั้นเขาพร้อมที่จะให้ความร่วมมือ
ในการจัดงบประมาณควักเงินของเขาเอง
ในการที่จะจัดซื้อวัคซีน ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนทางเลือก
แบบที่ท่านว่าหรือวัคซีนหลัก
รัฐบาลบอกว่าวัคซีนหลักในห้ามซื้อ
หรือว่ากลัวเอกชนเขาจะรู้ต้นทุนครับ
วันนี้เนี่ยเอกชนเขาต้องการอยากจะซื้อวัคซีนเอง

ยังต้องถูกปิดกั้นด้วยนโยบายต่างของรัฐ
ทั้งที่อำนาจที่ผมกราบเรียนท่านประธานไปแต่ตอนต้นว่า
อำนาจในการอนุญาตการอนุมัติการสั่งการ
เป็นอำนาจของพลเอกประยุทธ์คนเดียวครับ
การปิดกั้นโอกาสการเข้าถึงวัคซีน
จนทำให้เกิดมีคนล้มตายจำนวนมากในขณะนี้เนี่ย
ผมถือว่า เป็นความผิดของรัฐบาลอันใหญ่หลวงครับ
เท่ากับรัฐบาลนั้นกำลังหยิบยื่นความตายให้กับประชาชน
คำถามต่อมาครับท่านประธาน วัคซีนแอสตราเซเนกาจำนวน หกสิบเอ็ด ล้านโดสเนี่ย
ที่ทำสัญญาไว้แล้วกับ แอสตราเซเนกา ยู เค จะส่งมอบครบจำนวนเมื่อไหร่
จะเป็นไปตามแผนที่ควบคุมจำนวนประชากรเจ็ดสิบล้าน
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรของประเทศภายในไตรมาสสี่
ไตรมาสสี่นี้หรือไม่ ขอสไลด์แผ่นแรกครับ
ตารางวางแผนการจัดหาวัคซีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอสไลด์ครับ
ในสไลด์นั้นท่านประธานจะเห็นครับว่ารัฐบาลเนี่ยให้ความเห็นชอบ
ในการสั่งซื้อวัคซีนแอสตราเซเนกาด้วยวงเงิน หกพันสี่สิบเก้า ล้าน
จำนวน ยี่สิบหก ล้านโดสแรก ส่งมอบกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เราก็ได้เริ่มฉีดกันแล้วครับ แต่มายังไม่หมด
และให้ความเห็นชอบในการสั่งซื้ออีก สามสิบห้า ล้านโดสวงเงิน หกพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ล้าน
ส่งมอบเสร็จสิ้น จะต้องส่งมอบเสร็จสิ้นภายในไตรมาสสี่
คือสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ในชาร์ตที่ผมนำเสนอให้ท่านประธานได้เห็นนั้น
ท่านประธานครับ ดูแผนการส่งมอบวัคซีนแอสตราเซเนกา
โดยเฉพาะล็อตเดือนกันยายนและเดือนตุลาคมครับ
ตามแผนเนี่ย แอสตราเซเนกาเดือนกันยาจะต้องส่งมอบ สาม เจ็ดจุดสาม ล้านโดส
และเดือนตุลาคมจะต้องส่งมอบสิบล้านโดสตามลำดับครับ ผมท้าให้เลยครับท่านประธาน
ท้าให้เลยว่าแผนเนี่ยไม่มีทางเป็นไปได้ครับและไม่เป็นไปตามเป้าหมายอย่างแน่นอน
เพราะอะไรครับ เพราะรัฐบาลรู้ทั้งรู้ครับว่าแอสตราเซเนกานั้น
สามารถส่งมอบให้กับประเทศไทยได้ไม่เกินเดือนละหกล้านโดส
ส่งมอบให้ได้เป็นสองเท่ากับความต้องการที่รัฐบาลได้แจ้งกับแอสตราเซเนกาตั้งแต่เริ่มต้น
ว่าจะใช้เดือนละสามล้านโดสเท่านั้นแหละเขาให้เป็นสองเท่าให้ดับเบิ้ลไปแล้ว
ดังนั้นการที่รัฐบาล ได้สั่งซื้อ วัคซีนซีโนแวค
อีกสิบสองล้านโดสครับขอชาร์จเมื่อกี้นี่ยังยังคงอยู่ครับ
สั่งมาเพิ่มอีกสิบสองล้านโดสนั้นเนี่ย
โดยเฉพาะจะมีการส่งมอบวัคซีนซีโนแวคในเดือนกันยายนเห็นไหมครับ
กันยายนเนี่ยจะมาหกล้านโดสตุลาก็จะมาหกล้านโดส
เป็นสิบสองล้านโดสนั่นมาเพื่ออะไรครับ
มาเพื่อที่ผมกราบเรียนไปแล้วว่าให้มันสมเหตุสมผลของสูตรในการ
ปรับสูตรการฉีดวัคซีนสูตรไข้ครับ เพราะรัฐบาลรู้อยู่แล้วว่า
แอสต้าซีเนก้าเนี่ยกุลกันยาตุลาเนี่ยมาไม่ตามเป้าแน่นอน
เพราะเขาส่งได้เดือนละไม่เกินหกล้านโดสแล้วหกล้านโดสเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะมาทั้งหมดครับท่านประธาน
เพราะอะไรเดี๋ยวท่านประธานตามผมมาครับ ปัญหาก็คือว่าในตัวเลขนี้นะครับ
ในชาร์ตที่ผมเสนอท่านประธานให้เห็นเนี่ย ตัวเลขนี้ยังไม่รวมคนที่ฉีดซิโนแวคแล้วนะครับ
ที่ขณะนี้ภูมิมันลดลงแล้ว จะต้องมีคนจะต้องฉีดเขาเรียกว่า
บูธเข็มสามสำหรับคนที่ฉีดซีโนแวคแล้วสองเข็ม วันนี้มีคนฉีดซีโนแวคไปแล้ว
สิบหก ล้านโดสครับ ตัวเลขของตั้งแต่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
นี่ตัวเลขจาก กรมควบคุมโรคนะครับไม่ใช่ว่าผมเอามาเองนะครับ
ดังนั้นปัญหาการส่งมอบครับชาร์จลงได้แล้วครับ
ที่รัฐบาล ไม่กระจายความเสี่ยงวัคซีนตั้งแต่เริ่มต้นนั้นเนี่ย
ผมถือว่าเป็นความตัดสินใจที่ผิดพลาดอันใหญ่หลวง
ไม่มีวัคซีนตัวอื่นเลยที่เป็นวัคซีนหลัก
และการที่รัฐบาลสุดท้ายรัฐบาลออกมาขอโทษ

ว่าการที่รัฐบาลตัดสินใจที่ไม่เข้าร่วมโคแวคนั้นเนี่ย
ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด
ทำให้ประเทศไทยฉีดวัคซีนฉีดวัคซีน
ช้ากว่าประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคนี้
หลายท่านได้อภิปรายไปแล้วครับว่าเหตุผลของการที่ไม่เข้าร่วมโคแวคนั้นเนี่ย
ส่วนหนึ่งมาจากที่ท่านนายก
ถูกเพียงส่วนเดียวครับแต่ไม่ถูกทั้งหมด
แต่จริงแล้วนี่นะครับท่านประธานครับ
การที่รัฐบาลตัดสินใจไม่เข้าร่วมโคแวคนั้น
เพราะรัฐบาลให้เหตุผลอย่างนี้ครับ
แล้วยังบอกต่ออีกว่าการที่ไม่เข้าร่วมโคแวคนั้น
เพราะรัฐบาลเลือกที่จะใช้วิธีการเจรจากับบริษัทผู้ผลิตวัคซีน
ที่มีอยู่ทั่วโลกในขณะนี้เนี่ยแบบทวิภาคี
และเชื่อว่าประเทศไทยจะมีอำนาจต่อรองกับคนขายวัคซีนที่ เป็นตลาด
จะต่อไปในอนาคตตลาดวัคซีนไม่ใช่ตลาดของคนขาย
แต่จะเป็นตลาดของคนซื้อ รัฐบาลเชื่ออย่างนั้น
เชื่อว่าต่อไปเนี่ยจะมีวัคซีนออกมาหลากหลายให้เราเลือก
นี่คือเหตุผลที่ท่านมาชี้แจงกับกรรมธิการนะครับ
และการที่ไม่เข้าร่วมโคแวคนั้นเนี่ย ท่านก็ให้เหตุผลว่า
ค่าดำเนินการ บวกค่าดำเนินการอีก หนึ่งเหรียญหกสิบห้าเซนต์ครับ ต่อโดส
บอกว่าเรื่องอะไรเราจะต้องไปจ่ายค่าในหน้า
เพราะเราเชื่อมั่นว่าต่อไปเนี่ยตลาดวัคซีนจะเป็นของคนซื้อ
มีอำนาจต่อรองอยากจะเดินช็อปเจ้าไหนก็ได้ท่านคิดอย่างนั้น
แต่วันนี้ล่ะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ท่านก็ยังตอบในสภานี้ว่า ในไตรมาสสามนี่นะครับ
คือตอนนี้ไตรมาสสามเนี่ย จะมีแอสตราเซเนกาฉีด บนแขนของคนไทย
จะมีแอสต้าซีเนก้า อยู่เต็มโรงพยาบาลทั่วประเทศ
อยู่ไหนล่ะครับ วันนี้คนต่างจังหวัดดิ้นรนที่อยากจะฉีดวัคซีน
แต่สุดท้าย ก็มีวัคซีนขวัญใจรัฐบาลก็คือซีโนแวคให้ฉีดก่อน
ท่านประธานเชื่อไหมครับว่าบางคนเนี่ยพอรู้ว่าเข็มแรก
จะต้องฉีดซีโนแวคเนี่ยเขาปฏิเสธการฉีดเลย

และข้ออ้างที่บอกว่า ประเทศเรานั้นเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลาง
และไม่เข้าเงื่อนไขโคแวคเหมือนประเทศเพื่อนบ้านเพราะเราไม่ใช่ประเทศยากจน
จากประเทศของโครงการโคแวคที่จะได้รับวัคซีนบริจาคมา
ดูประเทศเพื่อนบ้านเราสิครับท่านประธานครับ
วันนี้เขามีไฟเซอร์เขามีโมเดอร์นาให้ประชาชนฉีด

สามารถที่จะเลือกได้ว่าอยากจะได้วัคซีนยี่ห้ออะไร
ประเทศที่เขารวยกว่าเราเช่นสิงคโปร์เนี่ยเขาก็เข้าโคแวคครับ
เพราะฉะนั้นเหตุผลที่ท่านอ้างเนี่ย มันไม่สมเหตุสมผลเลยครับ
นี่คือความผิดพลาดที่ทำให้ประเทศไทย และประชาชนคนไทย
ได้รับการฉีดวัคซีนช้ากว่าประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคนี้
ความผิดพลาดของรัฐบาลครั้งนี้มีชีวิตของประชาชนเป็นเดิมพัน
วันนี้ผมมาทวงถามความรับผิดชอบ ของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ในฐานะนายกรัฐมนตรีท่านจะรับผิดชอบอย่างไร
นอกจากนั้นครับรัฐบาลเนี่ยยังจัดงบประมาณอีก
ซึ่งเป็นบริษัทเอกชน ที่ทำหน้าที่ในการรับจ้างผลิตวัคซีน
จริงแล้วเนี่ยก็คือห้าร้อยเก้าสิบห้าล้านครับแต่ตัวเลขกลมง่ายคือหกร้อย
จัดงบประมาณหกร้อยล้าน โดยให้เงินจำนวนดังกล่าวนี้เนี่ยครับ
ในเงินจำนวนดังกล่าวนี้ ห้าร้อยเก้าสิบห้า ล้านเนี่ยครับเป็นค่าในการปรับปรุง
ขบวนการผลิตคือซื้อเครื่องจักรใหม่ครับท่านประธาน
ซื้อเครื่องจักรเข้ามาใหม่ ในวงเงินห้าร้อยเก้าสิบห้าล้านเนี่ยครับ
ปรับปรุงเครื่องจักรสายการผลิตใหม่แปดสิบล้านครับอีกห้าร้อยสิบห้าล้านเนี่ย
เป็นค่าน้ำยา ค่าวัตถุดิบในการเพาะเชื้อในการที่จะทำ
มีกำลังการผลิตปีหนึ่งสองร้อยล้านโดสครับ ผลิตออกมาแล้ว
ล้านโดสที่ผมแทะผมกำลังทวงท่านประธานเนี่ย

คือหมายถึงศูนย์กระจายวัคซีนในภูมิภาคนี้ไปอีกแปดประเทศ
เขาจะต้องกระจายสินค้าไปยังประเทศในภูมิภาคอีกแปดประเทศ
ดังนั้นหกสิบเอ็ดล้านโดสเนี่ย ที่เราไปต่อรองเจรจาเขาเนี่ย
เขาไม่มีสิทธิ์ในการตัดสินใจครับ
ผมถึงบอกว่ามันอาจจะมาไม่ทันหรืออาจจะมาไม่ครบตามเป้า
แล้วมันจะเกิดโกลาหลเกิดขึ้นในมากมายในขณะนี้ครับ
ผมถึงมาทวงถาม แทนประชาชนว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะรับผิดชอบอย่างไร
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายอนุทินชาญวีรกรวิรกุล
จะรับผิดชอบเรื่องนี้อย่างไร
ตัวเลขการฉีดวัคซีนสิ้นสุดณ เดือนสิงหาคมครับ
ดูครับว่าวันนี้มาถึงเดือนสิงหาคมสิ้นเดือนพอดีครับ
เราฉีดวัคซีนไปแล้วทั้งหมดครับท่านประธานครับ
ฉีดไปแล้วทั้งหมดสามสิบสามล้านโดสครับ
เราต้องทำเป้าหมายจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากร
ซึ่งเราคำนวณตัวเลขเจ็ดสิบล้านเป็นฐานท่านประธาน
ประชาชนคนไทยมีอยู่หกสิบสามล้านครับ
แล้วก็มีคนต่างชาติที่เราจะต้องดูแลเขา
มาทำงานในเมืองไทยพักอาศัยอยู่ในประเทศไทย
อีกสามล้านครับบวกเป็นเจ็ดสิบล้าน
สร้างภูมิคุ้มกันหมู่จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามเป้าหมายเดิมเนี่ย
จะต้องขยายไปเป็นเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเป้าหมายใหม่
ที่จะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันหมู่
ที่สามารถยับยั้งโควิดสายพันธุเดลต้าได้
ดังนั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากร
มันจะกระโดดจากสามสิบห้าล้านคนครับ
เป็นสี่สิบเก้าล้านคนหรือห้าสิบล้านคน
แล้ววัคซีนมีทั้งหมดที่เราจะสั่งเข้ามาเนี่ย
ภายในสิ้นปีนี้นะครับคือไตรมาสสี่เนี่ย
เสร็จหลงโจ้งนี้ก็คือหนึ่งร้อยล้านครับ

ดังนั้นตัวเลขมันต้องขยายจากร้อยล้านโดส
เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านโดสครับท่านประธานครับ สไลด์ที่สามครับ
นั่นคือแผนเป้าหมายนะครับว่าในสไลด์ที่สามเนี่ย
เห็นไหมครับว่าในไตรมาสแรกของปีสองพันร้อยหกสิบห้าเนี่ย
ต้องทำให้ได้ครับ รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านโดส
ดังนั้น ผมถามคำถามต่อมาครับท่านประธานว่า
เราได้สิทธิพิเศษอะไรจากการที่เราเอาเงินภาษีอากรของประชาชนไปอุดหนุนครับ
จึงไม่มีอำนาจในการที่จะส่งมอบวัคซีนโรงงานที่ผลิตในเมืองไทยได้เลย
เพราะมันติดสัญญากับบริษัทแม่
ดังนั้นท่านประธานครับ
ถึงแม้ว่าเราจะได้การรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีก็ตาม
นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงอุดหนุนเงินนะครับท่านประธาน
ว่าทำไมเราต้องอุดหนุนเงินให้กับสยามไบโอไซด์
เพราะคิดว่าเราจะได้รับการถ่ายทอด
เทคโนโลยีการผลิตวัคซีนแบบ viral vector เนี่ย
มาเป็น สมบัติมาเป็นภูมิปัญญาเป็น เทคนิคที่คนไทยจะได้รับ
แต่ปรากฏว่าเรามีความรู้จริงได้รับการถ่ายทอดจริงครับ
แต่ไม่สามารถเอาไปดำเนินการได้โดยอิสระ
เพราะต้องติดลิขสิทธิ์ของแอสต้าซีนิก้าครับ

สิ่งที่ผมท้วงติงในขณะนี้ก็คือว่าทำไมครับ
ถ้าเราจะยืนบนขาของตนเองท่านประธานครับ
ทำไมรัฐบาลท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะผอสบคเนี่ย
เรามีโรงงานผลิตวัคซีนไข้หวัดใหญ่อยู่ที่แก่งคอยครับขององค์การเภสัช
จริงอยู่ว่าขบวนการผลิตวัคซีนไข้หวัดใหญ่กับวัคซีนแบบ viral vector
มันคนละขบวนการผลิต
เขาได้เงินไปเนี่ยเขาปรับปรุงขบวนการผลิตอีกแปดสิบล้านครับ
แล้วโรงงานที่แก่งคอยขององค์การเพศสัตว์เนี่ย
วันนี้มีโรงงานแล้วนะครับมีสถานที่แล้ว
มีห้องแล็บแล้วมีห้องทดสอบแล้ว
ผมคิดว่าใช้งบประมาณในการปรับปรุงขบวนการผลิตเนี่ย
แล้วก็วางแผนล่วงหน้าว่าถ้าเราจะต้องอยู่กับโควิดไปอีกหลายปีเนี่ย
เรายืนบนขาของตนเองได้ไหมต้องคิดไกลขนาดนั้นครับ
เหมือนกับเมื่อก่อนนี้ครับ ยารักษาโควิดเนี่ย
ภาวิ ฟิลาเวียเนี่ยเมื่อก่อนเราสั่งซื้อจากต่างประเทศ
ต้องจ่ายเงินออกไปต่างประเทศครับ
แต่วันนี้องค์การเภสัชเนี่ยผลิตได้แล้วครับ ราคาก็ถูกลง

วันนี้ รัฐบาลโดยสถาบันวัคซีนเนี่ยสถาบันวัคซีนมีหน้าที่ในการสนับสนุนงานวิจัย
วันนี้จัดงบประมาณไปให้กับสถาบันวิจัยต่างไม่
ให้มหาวิทยาลัยต่างให้จุฬาลงกรณ์ให้ศิริราช
ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการคิดค้น
เพื่อที่จะหาวัคซีนที่เป็นลิขสิทธิ์ของคนไทยเนี่ย
เดี๋ยวนี้เราจัดงบประมาณ ไปค่อนข้างเยอะแล้วครับ
ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเราประสบความสำเร็จเราต้องผลิตของเราเอง

ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย รัฐบาลไม่ได้คิดไกลขนาดนั้น
ไม่ได้คิดว่าเราจะใช้ศักยภาพในขณะนี้ยืนบนขาของตนเองได้เลย
แล้วสิ่งที่น่าสงสัยในขณะนี้นะครับเป็นคำถามที่ผมคาใจมากที่สุดว่า
หรือว่ามันมีอะไรที่เป็นแรงจูงใจในการสั่งซื้อครับ
ท่านประธานครับ แม้แต่สภาจะตรวจสอบการใช้จ่ายเงินงบประมาณ
ก็ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับ ผมตั้งใจและเรียกร้องเรื่องนี้
ว่าถ้ามีความโปร่งใสถ้ามีความ บริสุทธิ์ใจ
ก็ต้องชี้แจงว่างบประมาณในการสั่งซื้อราคาต่อหน่วยเท่าไหร่
ก็พอจะรู้ได้แล้วครับว่าล็อตแรกที่สั่งซื้อเนี่ยมันมันมันจะต้องรีบหาวัคซีนเข้ามาเนี่ย
มัน สิบเจ็ด สิบเจ็ด เหรียญ ยู เอส ต่อโดส วันนี้ราคาอยู่ที่ไม่เกิน แปด เหรียญ
มันอาจจะเกิดการแข่งขันสภาวะการต่างที่วัคซีนมันออกมา
มันเป็นไปตามกลไกตลาดก็อาจจะเป็นไปได้
แต่ต้องเปิดเผยให้สาธารณะได้รับรู้เพื่อให้เกิดการเปรียบเทียบถึงราคาและคุณภาพของวัคซีน
เราสั่งซื้อมาเพื่อให้เกิดการเปรียบเทียบกันครับท่านประธาน
ท่านได้ใช้งบประมาณแผ่นดินไปในหลายปีงบประมาณแล้วทั้งงบประมาณปกติและงบประมาณเงินกู้
เงินทุกบาททุกสตางค์นั้นเป็นเงินของประชาชนครับ
ผมต้องการความโปร่งใสและตรวจสอบได้
โดยเฉพาะความโปร่งใสในการจัดซื้อวัคซีนทุกยี่ห้อ
ไม่ว่าสาธารณะจะรับรู้หรือสภาแห่งนี้จะรับรู้
เพราะเราต้องการอยากจะได้คำตอบว่า
ทำสัญญาอย่างไรถึงทำให้การส่งมอบวัคซีนมันล่าช้า
ถ้าหากว่าชี้แจงไม่ได้นะครับผมกล่าวหาเลยนะครับ

มีคำคอรหาเยอะว่าเอ๊ มันมีแรงจูงใจในการสั่งซื้อบ่อย
เนี่ยไอซีโนแวคเนี่ย คนเขาไม่อยากฉีดกันเนี่ย
ทำไมถึงสั่งซื้อดีนักเป็นวัคซีนขวัญใจรัฐบาลเหลือเกิน
ถึงรัฐมนตรีจะมาตอบแล้วเนี่ยก็ยังคาใจอยู่ครับ
คนทั้งประเทศที่ฟังรายการที่ชมการถ่ายทอดเนี่ย

เขาอยากได้วัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูง

เขายอมที่จะควักเงินไปจองวัคซีนทางเลือก
โมเดิร์น่าหรือไฟเซอร์หรือซีโนฟาร์ม

ทั้งสั่งการทั้งอนุมัติ ทั้งพิจารณาทุกอย่าง
แล้วทำไมไม่ดำเนินการให้มันแล้วเสร็จ
ท่านประธานครับ มาดูบุคลากรทางการแพทย์ครับ
ความขาดแคลนของเรื่องวัคซีนดูสไลด์ที่สี่ครับ
วันนี้บุคลากรทางการแพทย์ครับดูฮะ
มีทั้งหมด เจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพัน คน
ในจำนวนนี้ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนอยู่ สองหมื่นหนึ่งพัน ครับท่านประธาน
ฉีดซิโนแวคไปแล้วสองเข็ม หกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบแปด คน
ฉีดไปแล้วติดโควิดติดเชื้อนี่หกร้อยสิบแปดคน
ฉีดซีโนแวคหนึ่งเข็ม สองหมื่นสองพันหกสิบสอง คน ติดเชื้อ หกสิบแปด คน
ฉีดแอสตราเซเนกาหนึ่งเข็ม หกหมื่นหกพันเก้าร้อยสิบสาม คน
ติดเชื้อสี่สิบห้าคนครับ
และตัวเลขดังกล่าวนี้ท่านประธานครับ
บุคลากรทางการแพทย์ที่ถือว่าเป็นนักรบด่านหน้าเนี่ย
เขาจะต้องเป็นกลุ่มคนกลุ่มแรกโดยเฉพาะคนที่ฉีดซีโนแวคไปแล้ว
จะต้องรีบกระตุ้นเข็มสามเพราะวันนี้ภูมิมันลดลงแล้ว

สหรัฐเขาบริจาคไฟเซอร์มา หนึ่งจุดห้า ล้านโดส
ก็พอมาแก้ขัดได้แต่สุดท้ายท่านประธานครับ
มันก็ไม่พ้นคำคอรหาว่ามีการอมวัคซีน
วัคซีนเขามีไว้ให้ฉีดครับท่านประธานไม่ได้มีไว้ให้อม
มันเหมือนกับอะไรรู้ไหมครับท่านประธานครับ
มันมีคนไปขโมยกินของไหว้เจ้าครับ

มีคนพิเลนครับไปแอบกิน
ดูสิครับท่านประธานน่ารังเกียจไหม
การขออนุญาตนำเข้าก็เหมือนกันครับอย่างที่ผมกราบเรียนไปแล้วนะครับ
ว่าทำไมมันติดขัดเหลือเกินปัญหามันอุปสรรคเหลือเกิน
แทนที่จะลดขั้นตอนการนำเข้าเพื่อให้เกิดความหลากหลายในเรื่องวัคซีน
ก็ติดขัดในขั้นตอนของกฎหมาย
ในภาวะวิกฤตอย่างนี้กฎหมายต้องไม่เป็นพันธนาการ
หรือเป็นอุปสรรคของการแก้ไขปัญหาครับ
พลเอกประยุทธ์ท่านมีอำนาจอยู่ในมือแล้วกลับใช้อำนาจไม่เป็น
แม้แต่ในต่างจังหวัดครับท่านประธานครับ
วันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดต้องอยู่ในภาวะกดดันครับ
ต้องพึ่งพาอาศัยเงินรับบริจาคจากประชาชนในการสร้างโรงพยาบาลสนาม
แถมยังต้องไปเจียดเงินจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีกครับ
มาสร้างโรงพยาบาลสนามมาสร้างศูนย์พักคอย
ทั้งทั้งที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น
เขาก็มีเงินงบประมาณจำกัดของเขาอยู่แล้วครับท่านประธาน
ซึ่งเขาจะต้องดูแลพี่น้องประชาชนของเขาในพื้นที่ที่เขารับผิดชอบ
แทนที่รัฐบาลเนี่ยจะจัดสรรงบกลางครับรายจ่ายเพื่อสำรองจ่ายฉุกเฉินหรือจำเป็น
บางปีเก้าหมื่นเก้าพันล้านบางปีแปดหมื่นเก้าพันล้าน
ท่านประธานครับ รายจ่ายส่วนนี้มันควรที่จะกระจายไปยังต่างจังหวัด
ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเขาได้จัดสร้างโรงพยาบาลสนามอุปกรณ์ทางการแพทย์
รัฐบาลควรดำเนินการจัดงบประมาณให้เพียงพอ
งบประมาณส่วนไหนที่มันไม่จำเป็นก็ควรที่จะชะลอไว้ก่อน
ในเวลาหน้าสิวหน้าขวานอย่างนี้ต้องแก้ไขปัญหาประชาชนก่อนเป็นอันดับแรกครับ
เพราะวันนี้ประชาชนเนี่ยเขาเผชิญกับมหันตภัยโควิด
แทนที่รัฐบาลนั้นเนี่ยนะครับจะลดรายจ่ายด้านอาวุธยุทโธปกรณ์
รัฐบาลกัด กลับจัดลำดับความสำคัญของงบประมาณด้านความมั่นคงทางการทหาร
มากกว่าความมั่นคงของชีวิตของประชาชน
ศัตรูของประชาชนวันนี้ไม่ใช่คนไม่ใช่มนุษย์
ที่จะต้องอาศัยอาวุธยุทธโปรกรณ์ไปสู้รบครับท่านประธาน
ศัตรูของประเทศในขณะนี้นี่คือเชื้อโรคครับ
การจัดลำดับความสำคัญอย่างนี้ว่าอันไหนก่อนว่าอันไหนหลัง
รัฐบาลยังคิดไม่ออกยังคิดไม่รอบคอบ
แล้วประชาชนจะฝากความหวังไว้อย่างไรครับท่านประธานครับ
ความบกพร่องประการอีกอีกประการหนึ่งครับในฐานะที่พลเอกประยุทธ์
นั่งในตำแหน่งคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติ
ตามกฎหมายว่าด้วยความมั่นคงทางด้านวัคซีนแห่งชาติและกฎหมายที่เกี่ยวข้องอีกหลายฉบับ
เป็นผู้ที่มีอำนาจสั่งการในการอนุมัติ นำเข้า วัคซีน
และจะต้องจัดการปัญหาและอุปสรรคที่เป็น อุปสรรคของการอนุมัติการอนุญาตในการนำเข้า
แต่ปรากฏว่าความล่าช้าของการทำงานของรัฐบาลและการตัดสินใจของรัฐบาล
ปล่อยให้เกิดคนล้มตายมากมายครับ
โดยเฉพาะกลุ่มคนที่เป็นผู้สูงอายุและกุลและเป็นผู้ที่เป็นโรคกลุ่มเสี่ยงเจ็ดโรค
วันนี้ต้องเสียชีวิตจากการที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะครับท่านประธาน
ตัวเลขของคนเสียชีวิต จากโรคโควิด ช่วง ยี่สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบเก้า สิงหาคม สองพัน
มีจำนวนเท่าไหร่ท่านประธานรู้ไหมครับ
เป็นผู้เสียชีวิตที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเลย สองพันเก้าร้อยหกสิบเก้า คนครับ
เป็นสัดส่วน หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ หกสิบสาม

ถ้าความตายนั้น มันเกิดขึ้นจากการประมาทเลินเล่อของเขาเองนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมยอมรับได้และทุกคนยอมรับได้ครับ
แต่ถ้าความตายนั้น มันเกิดขึ้นเพราะความผิดพลาดจากนโยบายของรัฐบาล
เป็นความผิดที่อภัยให้ไม่ได้ครับ
เท่ากับว่ารัฐบาลนั้นเป็น
ผู้ที่หยิบยื่นความตายให้กับประชาชน

ไม่ใช่ว่าไม่อยากฉีดวัคซีน
ที่เขาตายเพราะไม่ได้ฉีดวัคซีนและไม่มีวัคซีนให้ฉีดครับ
ผมถึงเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
แสดงความรับผิดชอบทางการเมือง
วันนี้ประชาชนเขาให้ความร่วมมือกับรัฐบาลทุกอย่างครับ
แม้แต่รัฐบาลบอกล็อกดาวน์

หลังจากล็อกดาวน์แล้วกลายเป็นบุคคลที่สูญเสียโอกาสมากมายครับ
สูญเสียทางด้านธุรกิจ
หลายคนกลายเป็นคนตกงาน

หลายคนหลายครอบครัวต้องสูญเสียบุค
คนอันเป็นที่รักยิ่งจากไปอย่างไม่มีวันกลับ
แม้แต่ญาติพี่น้องจะไปสวดศพ
หรือจะไปส่งดวงวิญญาณเป็นครั้งสุดท้ายก็ยังทำไม่ได้ครับท่านประธานครับ
ตายแล้วเมนก็ยังไม่มีเผา

วัดไม่ยอมรับเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับ
หนึ่งสับปะเหลอก็กลัวตายเพราะว่าไม่ได้ฉีดวัคซีน

ก็เลยต้องไม่รับเผาศพคนที่ติดโควิด

แต่ว่าค่าบริหารจัดการเรื่องศพเนี่ย
ใครเป็นคนรับผิดชอบสปสชรับผิดชอบไหม

ท่านประธานที่เคารพครับสิ่งที่ผมกราบเรียนท่านประธานมาทั้งหมดนี้
สะท้อนถึงความล้มเหลวและความผิดพลาดในการบริหารประเทศ
ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

คือความผิดที่ไม่เปิดให้มีการนำเข้าวัคซีนที่หลากหลาย
โดยเฉพาะการไม่เข้าร่วมโครงการโคแวค
ถือว่าเป็นความผิดพลาดอันใหญ่หลวงในการบริหารจัดการวัคซีน
และการนำเข้าวัคซีนที่มีประสิทธิภาพต่ำ
และจัดหาวัคซีนไม่เพียงพอกับความต้องการของประชาชน
ทำให้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นทุกวัน

คือการปิดแคมป์คนงานโดยไม่มีมาตรการรองรับ
ปล่อยให้พึ่งแตกรังครับก็คือผู้ติดเชื้อจากพื้นที่สีแดงเข้ม
ซึ่งเป็นมาตรการของกรมควบคุมโรคเพื่อควบคุมเชื้อไม่ให้มันหลุดออกไปจากสังคม
โดยการแยกคนงานที่ติดเชื้อออกจากคนงานที่ไม่ติดเชื้อ
การในการกักตัวการทำการรักษาการจำกัดบริเวณให้ชัดเจน คัดกรองคนที่ คนงานที่เหลือ
เพื่อให้โรงงานหรือแคมป์คนงานสามารถประกอบกิจการต่อไปได้
ไม่ให้มีผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจของประเทศ
และค่าใช้จ่ายส่วนนี้ในการคัดกรองในการดูแล ไม่ว่าจะเป็นคนป่วยที่เป็นคนไทยหรือคนต่างชาติ
รัฐบาลต้องดูแลครับเพื่อให้เพื่อหล่อเลี้ยงให้ธุรกิจนั้นสามารถดำเนินต่อไปได้
ในภาวะการควบคุมตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข
มันต้องทำควบคู่กันตามหลักการของ Bubble and Seal
นี่คือความผิดครั้งที่สอง
ความผิดครั้งที่สามครับท่านประธานครับ
ปล่อยให้แรงงานคืนถิ่นกลับไปโดยไม่มีแผนรองรับ
เกิดการไปตายเอาดาบหน้า นำเชื้อโรค
แพร่กระจายยังต่างจังหวัดทั่วประเทศอย่างรวดเร็ว
จนเกิดภาวะคนป่วยล้นโรงพยาบาล
เกินเกินขีดความสามารถที่จะทำการรักษาได้
ดีที่ว่าคนต่างจังหวัดนี่เขามีความเอื้ออาทรต่อกันครับ
เขาดูแลกันเขารักษากันตามภูมิปัญญาท้องถิ่น
สมุนไพรบ้างกินฟ้าทลายโจร
อย่างสสชูวิทย์กุยนี่ก็มีใจดีเอาฟ้าทลายโจรเอากระชาย
มาบริการสสทั้งสภา
ต่างจังหวัดเขาก็เอาขิงเอาขาเอาต้มสมุนไพรสูดดมบ้าง
รักษาตามสภาพครับหายบ้างตายบ้างครับ
ถ้าเกิดว่ารอความหวังจากรัฐบาลเนี่ยนอนตายอย่างเดียวก็ท่านประธาน แรงงานคืนถิ่นต้องตกอยู่ในสภาพของคนตกงานโดยอัตโนมัติครับ กลับไปบ้านไม่มีราย
เป็นปัญหาของสังคมตามมา ถามว่ารัฐบาลมีมาตรการในการรองรับ
ภาคธุรกิจนั้นกลับมาฟื้นตัวหรือไม่
เพราะว่าถ้าหากว่าธุรกิจกลับมาฟื้นตัวนั่นหมายความว่า
อัตราการจ้างงานก็จะกลับมาเขาก็มีงานทำก็มีรายได้
เศรษฐกิจของประเทศก็เดินต่อไปได้ครับ
แต่ผมยังไม่เห็นมาตรการดังกล่าวนี้เกิดขึ้นจากภายใต้การบริหาร
ในสถานการณ์ฉุกเฉินตามที่ท่านยึดอำนาจ
และท่านรวบอำนาจเป็นผบเป็นผอสบคและผอสบส.
ทั้งสองอย่างยังไม่มีครับนี่คือความผิดครั้งที่สาม
ความผิดครั้งที่สี่ก็คือการเปิดประเทศที่เป็นบนไม่มีความพร้อม
ถ้าตราบใดที่วัคซีนที่ถือว่าเป็นปัจจัยหลัก
ไม่สามารถที่จะฉีดให้กับบริการประชาชนได้
มันเสี่ยงต่อการระบาดรอบใหม่ครับและจะหนักกว่าเดิมอีกท่านประธาน
เพราะไม่มีมาตรการรองรับ แม้จะเปิดให้มีการเดินทางข้ามจังหวัดได้ก็ตาม
เปิดห้างสรรพสินค้าได้แต่ธุรกิจอย่างอื่นล่ะครับ
ธุรกิจโรงแรมธุรกิจร้านอาหารธุรกิจท่องเที่ยว
ที่เขาโดนพิษของเศรษฐกิจจากภัยโควิดนั้น
รัฐบาลยังไม่มีมาตรการอย่างไรเลยในการที่จะรองรับการกลับมาประกอบธุรกิจของเขาได้
ของการเปิดประเทศบนไม่มีความพร้อม
ผิดครั้งที่ห้าครับก็คือปล่อยให้มีการแสวงหาผลประโยชน์
ในการจัดซื้อวัคซีน และปกปิดข้อมูลอันเป็นสาระสำคัญ
มีพฤติกรรมส่อไปในทางทุจริตหลีกเลี่ยงการตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณของรัฐ
ผิดครั้งที่หกครับรัฐบาลคุกคามสิทธิเสรีภาพ ของประชาชน
โดยเฉพาะคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมือง
และคนที่แสดงความคิดเห็นในเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์
การทำงานในการบริหารจัดการวัคซีน ที่ล้มเหลวของรัฐบาล
แทนที่รัฐบาลจะรับฟังการวิพากษ์วิจารณ์
แล้วนำข้อเขาวิพากษ์วิจารณ์กลับมาปรับปรุงแก้ไข
กลับถูกมองว่านั่นคือกลุ่มการเมืองฝ่ายตรงกันข้ามที่ต้องการจ้องทำลายรัฐบาล
รัฐบาลใช้กฎหมายความมั่นคงรัฐบาลใช้กฎหมายการกระทำผิดว่าด้วยคอมพิวเตอร์
ดำเนินการทางคดีกับคนเหล่านั้นครับ
นี่คือความใจแคบของรัฐบาล
นี่คือความใจแคบของผลเอกประยุทธ์
เพราะท่านเป็นบุคคลที่มีบุคลิกที่ไม่ยอมรับฟังใครมาตั้งแต่ตอนต้นจนติดเป็นนิสัย
ใครพูดไม่ถูกหู ท่านก็แสดงอาการเกรี้ยวกราดโมโหด่าทอ
โดยไม่คำนึงถึงว่าท่านกำลังพูดผ่านสื่อออกโทรทัศน์ไปยังทั่วประเทศ
หรือมันอาจจะออกไปต่างประเทศด้วยซ้ำไป
ก็เพราะการเสพติดอำนาจครับ
จนท่านลืมเคารพต่อความคิดเห็นของคนอื่นตามหลักการประชาธิปไตย
ท่านมักจะทำตัวสั่งสอนประชาชน
บอกประชาชนอยู่เสมอว่าต้องให้ความร่วมมือกับรัฐบาลนะ
ท่านบอกให้ประชาชนนั้นเริ่มที่ตนเองก่อน
แต่ไม่เคยเห็นรัฐบาลที่จะเริ่มต้นที่ตัวรัฐบาลเองเลยครับ
เช่นมาตรการการล็อกดาวน์บอกให้ประชาชน work from home ร้อยเปอร์เซ็นต์
ประชาชนเขาให้ความร่วมมือครับ
แต่รัฐบาลกลับไม่มีมาตรการรองรับเลย
ประชาชนนั้นเนี่ยเขาให้โอกาสรัฐบาล
แล้วทนกับพลเอกประยุทธ์จันโอชามาเจ็ดปีแล้วครับ
แต่ครั้งนี้มันหนักที่สุด
หนักเกินที่จะปล่อยให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาบริหารประเทศได้อีกต่อไป

ประเทศนี้ไม่สามารถที่จะดำรงอยู่ได้
ถ้ามีผู้นำประเทศที่ไม่ยอมรับความผิดพลาดของตนเอง
แล้วดันทุรังที่จะอยู่ในอำนาจต่อไป
เพราะท่านไม่ได้เกิดมาจากความศรัทธาของประชาชน
ดังนั้นเจ็ดปีของการบริหารประเทศ
ภายใต้การนำของท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชาคนนี้
ถ้าปล่อยให้ท่านบริหารประเทศอีกต่อไป
ยิ่งจะนำพาให้ผู้คนในประเทศนี้เดินไปสู่ความหายนะ
แล้วสุดท้ายประเทศไทยจะไม่เหลืออะไรเลย
มีสิ่งเดียวที่ท่านจะสามารถสร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศนี้
ในเวลานี้ได้นะครับ
คือการแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองด้วยการลาออก
ผมจึงไม่อาจให้ความไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันโอชา
บริหารประเทศได้อีกต่อไป